เอาล่ะไปดูนะครับกลางวงประชุมของผู้สูงอายุ
มีผู้นำท้องถิ่นท่านหนึ่งมาถึงไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไร
ผู้สื่อข่าวไปที่กลุ่มผู้สูงอายุที่ตะบนนาคำฮะ
โรงศพมาโยนต่อหน้าผู้สูงอายุเขากำลังประชุมประจำปีกันอยู่
ในสาราประชาคมหมู่บ้านเหตุเกิด สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา
ชมรมผู้สูงอายุเขานัดประชุมคณะกรรมการชุดใหม่กันครับ
แต่ปรากฏว่าตอนประชุมประชุมกันอยู่เนี่ย
นักการเมืองท้องถิ่นรายนี้ขับรถมาจอดหน้าสาราประชาคม
แล้วเดินเข้าไปในห้องประชุมบอกกับชาวบ้านบอกว่า
ต่อไปนี้ชมรมผู้สูงอายุห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับชมรมชาปนกิจผู้สูงอายุเด็ดขาด
พูดอยู่หลายเรื่องนะครับช่วงหนึ่งมีการข่มขู่ผู้สูงอายุด้วย
จากนั้นเขาก็เดินออกจากห้องประชุมมาแล้วก็โยนลงศพที่อยู่หลังรถเนี่ย
ลงบนลานจอดรถครับแล้วก็บอกชาวบ้านว่าใครเก่งใครเก่งใครอยากได้มาเอาไปเลย อุ้ยใครจะ เอาอะ ท่ามกลางมึนงงเลยครับนี่นี่ฮะนี่ฮะตอนนั้นที่เขา งงกัน เนี่ยครับเอาโลงศพมาโยนแบบนี้ อุ้ย ค่ะ อืม เขามีปัญหาอะไรเนี่ยอืม
ชาวบ้านก็แบกโลงศพนะครับไปให้ในอำเภอบ้านดุงแล้วก็ให้ทางนายอำเภอเนี่ย
เรียกนักการเมืองท้องถิ่นคนนี้มาสอบถามข้อที่จริงดิ
อายุเจ็ดสิบปีท่านเป็นสมาชิกของชมรมผู้สูงอายุตะบนนาคำเนี่ย
เล่าบอกว่าพวกเรางงกันมากนะฮะประชุมเรื่องผู้สูงอายุ
เพื่อเปลี่ยนกรรมการชุดใหม่แต่มีนักการเมืองท้องถิ่นคนนี้เนี่ย
เข้ามาด่าเข้ามาขู่นะฮะตอนนั่งฟังอธิบายเรื่องสวัสดิการต่าง
จากตัวแทนของพมฮะ ลองฟังเสียงของผู้สูงอายุหน่อยฮะ ผมก็นั่งฟังนั่งฟังว่าอันทั้ง
งานผู้ช่วยสสนี่เป็น อธิบายสู่ผู้เฒ่าฟัง เรื่องสวัสดิภาพสวัสดิการอหย่างต่างๆของ ผู้
พัฒนาพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพิ่นเว้าครับ เพิ่นก็เว้ายังบ่ได้จบในหยังแล้วมันก็แก้กระสวนขึ้นมาโลดนี่นะทันทีโลดมาโดยที่ว่า บ่ให้เกียรติ แล้วก็บ่ให้เกียรติกับแขกผู้เพิ่นมาแล้วก็มาเว้า แบบ จัว่าได้เมาเหล้าเด้อมาท่านได้ ง คือแบบว่าข่มขู่
คุณลุงนะฮะคุณลุงบุญตาตั้งข้อสังเกตแบบนี้
มีการไปขุดคุยเรื่องเงินของชมรมชาปนกิจเขาหรือเปล่า
ของตะบนนาคำเนี่ยมันหายไปตั้งกว่าสามล้านบาทเนี่ย
อ่า แล้วพวกเราเนี่ยโดนขู่มาแล้วนะครับ
ตอนนี้ผู้เท่าผู้แก่อยู่กันอย่างหวาดกลัว
คนที่เป็นผู้นำไม่สมควรทำแบบนี้คุณตาบอกนะฮะ
คุณลุงบอกคุณลุงบุญตาบอกอยากจะให้ตำรวจเนี่ย
หรือในอำเภอมาหาข้อยุติให้ได้
ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไปสารกลางจังหวัด
จะไปร้องเรียนกับผู้ว่าราชการจังหวัดครับ ค่ะ